หลังจากที่ได้รู้ผลประชามติกันไปเมื่อวานนี้
คำถามที่ตามมาก็คือ
หลังจากนี้ประเทศจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
และทุกสายตาก็จับจ้องไปที่การแถลงข่าว
ของนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้

ซึ่งก็จะเป็นการสื่อสารถึงประชาชน
อย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังประชามติ
ในขณะที่ประธานคณะกรรมการร่างรัฐมนูล
หรือว่ากรทก็ได้นัดประชุมกรท.
ในวันพุธที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับ
เพื่อเดินหน้าปรับแก้ร่างรัฐมนูล

ส่วนตัวมีความกังวลใจในหลายประเด็น
ที่จะต้องปรับใส่เข้าไปในร่างรัฐมนูล
โดยนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทระบุนะครับว่า
ในวันพรุ่งนี้จะมีการหารือร่วมกัน
ระหว่างรัฐบาลกรทและคอสช.
เพื่อพูดคุยถึงผลของประชามติ
และสิ่งที่จะต้องทำจากนี้ต่อไป
พร้อมกับยอมรับนะครับว่ายังกังวลในบางประเด็น

ขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรี

ซึ่งประเด็นเหล่านี้จะนำมาพูดคุยกันในที่ประชุมกรท.
เพื่อกำหนดแนวทางการทำงานที่ชัดเจน
ในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้

ถ้าไม่พอจะต้องไปเขียนเติมไหมว่า
กรณี มันมีบทบัญญัติอีกมาตราหนึ่งนะบอก
สภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภา

มันอาจจะต้องไปเขียนบทเฉพาะกาลเพิ่มว่า

อาจารย์ครับตัวคำถามนี่ไม่ได้
อาจารย์คิดว่าเจตนาให้เลือกนายกเนี่ย

หรือว่าให้เลือกกี่ทีก็ได้ในระยะเวลาห้าปี
ไม่รู้ต้องอันนี้ต้องไปคุยกับเขาดูก่อนว่าเขาตั้งใจกันยังไง
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ย้ำนะครับว่า
การที่ประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบร่างรัฐมนูลและคำถามพ่วง
ไม่ใช่ชัยชนะของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
แต่ว่าเป็นเพราะประชาชนต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ซึ่งก็เชื่อว่าผลประชามติครั้งนี้จะทำให้ต่างชาติมองประเทศไทยดีขึ้น
คือเราอย่าไปพูดเลยว่าเราเป็นในเรื่องของชัยชนะอะไรอย่างนี้

มันเป็นเรื่องของว่าเป็นเรื่องของความเห็นของประชาชนในภาพรวมนะ
ว่าประชาชนมีความเห็นอย่างนี้
แล้วก็ทำให้เกินการเดินตามรถแมพก็เดินไปได้
ผมว่า นักข่าวก็คงจะชอบ
นะแล้วก็ประชาชนก็อยากอาจจะมองว่า
อยู่อย่างนี้มันก็มีความสงบนะครับสงบสุข
ส่วนนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย

ว่าจากนี้กรทจะปรับบทบรรยัติร่างรัฐมนูล
ให้เป็นไปตามคำถามพ่วงให้แล้วเสร็จใน สามสิบ วัน
ก่อนที่จะส่งไปให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาต่ออีก สามสิบ วัน
ขณะเดียวกันกรทจะต้องร่างกฎหมายลูก สิบ ฉบับใน แปด เดือน
แต่สามารถร่างกฎหมายลูกที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สี่ ฉบับ

แล้วก็ส่งไปให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
พิจารณา สอง เดือนรวมแล้ว หก เดือน
เพื่อกระชับเวลาไปสู่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ได้นะครับ
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ก็ยอมรับนะครับว่าผลประชามติครั้งนี้
ทำให้ทุกพักการเมืองต้องกลับไปทบทวนความต้องการของประชาชน
ขณะเดียวกันคอสชก็ต้องให้ความสำคัญกับเสียงส่วนน้อย

เพราะว่าผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ยังถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ เราก็ต้องคิดถึงคนทุกคน นะครับบ้านเมืองในอดีตที่มันเกิดปัญหามากก็คือเวลาที่เสียงข้างมากเนี่ย ไม่ยอมให้พื้นที่ไม่ฟังเสียงข้างน้อยนะครับอันนี้ต้องเป็นบทเรียนสำคัญบทเรียนหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะค่อยๆ ประคับประคองสถานการณ์ไปนะ
เวลามีการลงคะแนนมีแพ้ชนะ
มันก็มีอารมณ์มีอะไรกันเป็นเรื่องปกติ
แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเราต้องการจะหลุดพ้นจากความขัดแย้งเดิมๆเนี่ย
เราก็ต้องมองไปข้างหน้านะฮะมองอนาคตร่วมกัน

ปลดล็อกให้พักการเมืองได้ทำกิจกรรมทางการเมืองได้
พร้อมกับปฏิเสธว่าผลประชามติครั้งนี้ไม่ได้สะท้อนถึงฐานเสียงของพัก
ส่วนความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันภายในพักก็เป็นเรื่องของผู้บริหาร

ทำให้เป็นที่ยอมรับของประชาชน
และเชื่อถือในอุดมการของพักให้ได้ครับ